พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้เวลาแล้วช่วงเวลาดีๆกับคาราบาวมาแล้ว
มอเตอร์ไซคันนี้จะเป็นของใครไปติดตามเลยที่สตูดิโอแจกโชค
คุณเห็นกองฝานี้ไหม นี่คือกองฝาแห่งโอกาส เพราะทุกฝามีโอกาสเท่ากัน
และคนคนนั้นอาจเป็นคุณ
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
คุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีลุ้นล้าน หรือได้มอเตอร์ไซค์ลาย limited สุดเท่ไปต่อยอดอาชีพ
อย่ารอช้ารีบส่งเข้ามาเลยพี่น้อง
มามามาต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการมอบโชคทุกๆวันกับ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง เย้

ลอดเลยนี่มันเวลางงเวลางานแล้วเนี่ยไปจีบสาวอยู่เนี่ย

เธอทำให้ฉันนึกถึงเหมือนตอนสิบสี่ตอนที่หัดขี่มอเตอร์ไซค์ครั้ง แรก โอ้ ย

นึกข้างในมันหวั่นมันไหวแสบเข่า

รู้ไหมตอนนั้นพี่ลื่นทะไหลหลายครั้ง
บอะ อ่าใช่ชอบมอเตอร์ไซค์ บาวแดงเขา ชอบมอไซค์ สวยนี่
ยิ้มสวยน่ารัก ด้วย ถ้าชอบ มอไซค์อะมาทางนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขา
จะแจก อืม เดี๋ยวลองดูวันหลังจะไปใส่ชุดนั้นบ้าง อะงั้นเดี๋ยวมานะจ๊ะ ไปไปไปไป เออดูที่จะเป็นยังไงอ้าวแต่ยังไงจะแจกหรือแจกยังไงเดี๋ยวพวกเรา แจกสิคะก็ยังคงแจกอย่าง
เนื่องเป็นประจำทุกวันนะคะสำหรับมอเตอร์ไซค์หนึ่ง
ร้อยคัน แล้วจะบอกเลยว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นแบบรุ่น Limited Edition
นิวคลิกหนึ่งสองห้าดูซิทั้งสีทั้งลวดลายออกแบบแบบนี้
หา ซื้อที่ไหนไม่ได้ ถ้าอยากได้แล้วก็รอลุ้นโชคกัน ค่ะ ครับ
เพราะตอนนี้ผู้บริหารจากคาราบาวแดงรออยู่ค่ะ แล้วเมื่อพร้อมแล้วก็
คันโซคูณสอง คาราบาวแดง ไปเลย ได้ แล้ว ได้ แล้ว ได้แล้
และผู้โชคดีวันนี้ได้แก่ คุณณัฐวุฒิมีกุศล ว้าว
ยินดีด้วยกับผู้โชคดีนะครับ ย้ำกันตรงนี้นะ ค่ะ
เราแจกมอไซค์กันร้อยคันแล้วที่สำคัญแจกล้านอีกสามครั้ง ใช่

บาทว้าวรางวัลใหญ่ขนาดนี้
ถ้าใครมีฝาอยู่ที่บ้านแล้วก็ส่งมาเยอะๆจ้า

เขียนบีบส่งถ้าฟังไม่ชัด
ไปฟังกติกาชัดๆกันเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที